เตือนแล้วไม่ฟังห้ามแล้วไม่เชื่อนะครับ
หนุ่มเมียนมามาเที่ยวตรงจุดชมวิวที่เกาะสมุย
ปรากฏว่าข้ามรั้วแล้วก็ลงไปนั่งตรงโขดหิน

อีกคนนึงลงไปใกล้กับทะเลเลย
แล้วปรากฏมันเกิดวินาทีชีวิตคลื่นซัด
ดูดเขาลงทะเลนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมน่ากลัวมากนะฮะ

เขาไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเกิดคลื่นซัดนะฮะ

คลื่นดูดลงหายไปแป๊บหนึ่ง

หลังจากนั้นคลื่นมันซัดตัวเขามาร่างไปกระแทกกับโขดหินเหมือนกันนะ

แต่เพื่อนเขาดูสิกระโดดลงไปช่วยตรงนั้นเหมือนกัน

บริเวณจุดชมวิวลาดเกาะสมุยตำบลบ่อผุด
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
จริงแล้วนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนอื่น
เป็นคนที่อยู่แบบตามรั้วกั้นนะ

แต่เห็นเมียนมาสามคนเขาลงไปตรงโขดหิน
แล้วมันใกล้ขึ้นมากเขาก็เลยถ่ายไว้
คุณผู้ชมลองดูจังหวะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติถ่ายไว้

คุณผู้ชมลองดูจังหวะที่นักท่องเที่ยวต่างชาวถ่ายไว้
ต่างชาติที่อยู่ตรงขอบแนวรั้วที่กั้น
เขาก็ถ่ายไว้ได้เขาเห็นท่าไม่ดีเหมือนกันนะ

แล้วก็ถ่ายจังหวะที่ผู้ชายคนนี้ถูกคลื่นซัด
แล้วก็ดูดลงไปในทะเลแล้วเขาบอกโอ้กอดอะไรเนี่ยนะฮะ

คุณผู้ชมฮะทีนี้ครับ
เราถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจุดชมวิวตรงนี้นะฮะ

นายธีรศักดิ์รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือผู้ชายที่ตกลงไปนะฮะ
เขาเล่าว่าชายชาวเมียนมาสามคนนี้นะครับ
ลักษณะคล้ายเมาเหล้าก่อนจะพากันเดินลงไปด้านล่าง

มาก โอ้ยคุณคือถ้าแบบนี้เจ้าหน้าที่เขาจะต้องเตือน
เขาต้องบอกก่อนไหมว่าห้ามเข้าไปใกล้มันอันตราย
เขาบอกเขาเตือนแล้วคือเตือนแล้วห้ามแล้วแต่ไม่เชื่อไม่ฟังนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งจุดชมวิวตรงนี้เขามีแนวกันเอาไว้
เป็นเชือกกั้นไม่ให้ลงจากขอบตรงนี้ไป
เพราะว่าถ้าลงไปมันจะอาจจะถูกคลื่นซัดอันตรายได้
และโดยเฉพาะช่วงนี้คลื่นลมแรงนะครับ

ไปไม่นานได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
มีคนตกลงไปในทะเลก็เลยรีบวิ่งมาดูนะครับ
เห็นคนคนหนึ่งถูกคลื่นซัดตกลงไปแล้ว
ส่วนเพื่อนเขาอีกคนกระโดดลงไปช่วย
และเพื่อนเขาอีกคนไม่สามารถช่วยเพื่อนที่ตกลงไปคนแรกได้
ก็ยังสามารถว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่งได้นะคุณ
คนที่สองที่ลงไปโอ้โหรอดชีวิตปฏิหารเหมือนกันนะฮะ
แต่คนที่ถูกคลื่นซัดจมหายไปในทะเลต่อหน้าต่อตาทุกคนนะครับ
มากับเพื่อนสามคนแล้วก็มีอาการเมาเมาหนึ่งคนคนที่ตกน้ำอะครับ
แล้วทีนี้ก็ได้ลงไปนั่งที่โขดหิน
แล้วก็มีเพื่อนนั่งอยู่ใกล้ครับ
คลื่นมามาซัดเข้ามา
ซัดเข้ามาใส่ตัวครับแล้วทีนี้น่าจะหัวกระแทกกระแทกกับหินวิ่งลงไปไปช่วยครับ พอ ครับ
ไปช่วยทีนี้ก็กำลังจะดึงขึ้นมา
มันเหมือนกับรู้สึกว่าหมดแรงครับคนช่วยหมดแรงครับ
น้ำมันดูดลงไปแล้วทีนี้เพื่อนก็ปล่อยครับ อันนี้ครับคุณผู้ชม

ได้นำรั้วแล้วก็เชือกมาปิดกั้นทางลงไปยังทะเลด้านล่าง
จุดที่หนุ่มเมียนมาพัดตกลงไปต้องปิดกั้นไว้เลยนะครับ

ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในจุดดังกล่าวนะฮะ
ส่วนการค้นหาร่างจริงทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
แต่อุปสรรคสำคัญคืออะไรคุณเห็นอยู่นะ
ขึ้นลมแรงช่วงนี้นะครับจนถึงขณะนี้ยังไม่พบร่างของผู้สูญหายนะฮะ
แม้วันนี้คลื่นลมจะอ่อนกำลังลงกว่าเมื่อวานอันนี้
บรรยากาศในช่วงเช้าและสายที่ผ่านมา
แต่ก็ยังเป็นอุปสรรคในการค้นหานะครับ
ได้มีการเตรียมประสานผู้ประกอบการเรือเจ็ดสกีในพื้นที่
ในการช่วยกันค้นหาอีกครั้งหนึ่ง

เพื่อนที่มาด้วยกันคุณทั้งสองคนเลยนะ

ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีออกไป
ดังนั้นยังไม่ทราบว่าผู้สูญหายเป็นใครพัก

ยังไม่มีญาติมาแจ้งความเอาไว้เลย
เพื่อนสองคนก็ดันขี่มอเตอร์ไซค์หนีหายไปก่อนนะฮะ
ก็ต้องตามตัวกันให้เจอนะครับ